โดยเฉพาะคนที่อยู่ฝั่งตรงข้ามอย่างชัดเจนกับรัฐบาล

แต่มันก็เป็นที่น่าสงสัยครับว่าคนที่โดน
ส่วนใหญ่มีแต่คนที่อยู่ตรงข้ามท่านทั้งนั้นเลย
สปายแวร์ ที่ไปดักฟังใช่ไหมเข้าไปสิงอยู่ในตัวเครื่องมือถือนะครับ

เท่าที่ผมทราบเนี่ยมันจะเป็นงานด้านความมั่นคงหรือด้านยาเสพติด
ท่านประธานที่เคารพผมสลันทิมสุวรรณสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดเลยพรรคเพื่อไทย
วันนี้จะขอร่วมในการอภิปรายไม่ไว้วางใจ
โดยจะเน้นไปที่ท่านนายกรัฐมนตรี
และ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนะครับ
โดยข้อกล่าวหาที่ผมจะอยากจะพูดอภิปรายให้กับเพื่อนสมาชิกในสภาแห่งนี้และท่านประธานได้ฟังในวันนี้นะครับ
เกิดจากความไม่มีความสามารถในการทำงาน
ไม่มีความใส่ใจไม่มีความตั้งใจที่จะคุ้มครอง
หรือว่าจะแก้ไขปัญหาให้กับประชาชน
จนทำให้ประชาชนจำนวนมากครับ
ที่ตกเป็นเหยื่อเกิดความเสียหายในวงกว้าง
และมีประชาชนอีกนับไม่ถ้วนครับที่เสี่ยงที่จะตกเป็นเหยื่อในอนาคต
จากการปล่อยปะละเลยการที่ไม่มีไม่มีความพยายามในการแก้ไข
ของท่านรัฐมนตรีและท่านนายกรัฐมนตรี
ทั้งสองท่านนะครับ เนื่องจาก สิ่งที่ผมกำลังจะอภิปราย
ผมเคยพูดในสภาแห่งนี้
หลายครั้งไม่ว่าจะเป็นเรื่องดิจิทัล
ผมดีใจนะฮะที่อย่างน้อยท่านก็ทำการบ้านว่าตอนนี้
มีเหตุอะไรเกิดขึ้นอยู่ในประเทศเรา แต่ที่ผมจะอภิปรายวันนี้
จะไม่เจาะจงเหมือนที่ผมเคยอภิปรายครับ ในตอนที่ผมอภิปราย หนึ่งห้าสอง นั้น
ที่ได้รับความยากลำบากในการติดตามคดีและก็ไม่ได้รับความเป็นธรรม
ที่อยู่ในประเทศไทย ไม่ใช่เฉพาะเจาะจงครับแต่คือทั้งหมดเท่าที่ผมจะหาได้แล้วในวันนี้
ความผิดของท่านทั้งสอง ที่ปล่อยให้เกิดสิ่งเหล่านี้ขึ้น
ทำให้ประชาชนเสี่ยงภัย เสี่ยงที่จะสูญเสียทรัพย์สินมากมาย
แต่แล้วท่านทั้งสองก็มุ่งที่จะทำร้ายทำลายควบคุมประชาชน
ใช้อำนาจเพื่อที่จะรักษาความมั่นคงของรัฐบาลแต่ไม่ใช่เพื่อความปลอดภัยของประชาชน
นี่คือสาเหตุที่ผมคิดว่าสภาแห่งนี้ครับซึ่งเป็นตัวแทนของประชาชนไทยเนี่ย
ไม่สามารถที่จะไว้วางใจท่านทั้งสองให้ทำงานแบบนี้ต่อไปได้
มันเสี่ยง และมันจะต้องเกิดการสูญเสียทั้งทรัพย์สินทั้งชีวิตทั้งอนาคตของประชาชนอีกมากมาย
ถ้าท่านทั้งสองยังคงอยู่ในตำแหน่งนี้ต่อไป
ผมขอเอาสไลด์ขึ้นหน่อยครับฝ่ายสด

นี่คือหัวข้อที่เราจะคุยกันในวันนี้ครับท่านประธาน ขอสไลด์ต่อไปฮะ
ท่านประธานครับในสไลด์เนี่ยคือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในประเทศไทยนะฮะ
เดี๋ยวผมจะลงรายละเอียดในแต่ละอันแล้วก็ความอันตราย
รวมถึงทำไมท่านนายกรัฐมนตรีรวมถึงท่านรัฐมนตรีเนี่ย
ถึงมีความผิด ที่ปล่อยให้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้น
หรือแม้แต่ในช่วงที่รัฐบาลออกนโยบายต่างครับ
การทำนโยบายต่างๆหลายๆอย่างของรัฐบาลเนี่ยมันสอดคล้องกับ
ความเสี่ยงที่ทำให้เกิดการหลอกลวงประชาชนขึ้นมากมายครับท่านประธาน
สิ่งที่เราจะคุ้นเคย ผมเคยอภิปรายไปเมื่อปีที่แล้วครับ
เราจะจำข่าวได้ครับท่านประธานข้อมูลของรัฐบาลข้อมูลของโรงพยาบาล
หรือข้อมูลของหน่วยงานรัฐต่างๆที่หลุดไปที่ถูกโจมตี
แต่มันอาจจะไม่ได้เกิดความเสียหายมากมายนัก
ซึ่งโดยมากก็จะเกิดกับโรงพยาบาลครับ
เคยมีโรงพยาบาลในไทยโดนอย่างน้อยๆที่เป็นข่าวก็ สองสาม ครั้ง
คือโรงพยาบาลไม่สามารถเข้าถึงข้อมูลของผู้ป่วยได้
เป็นอันตรายไม่สามารถรักษาผู้ป่วยได้
ยกเว้นแต่ว่าท่านจะจ่ายค่าไถ่
ซึ่งพอจ่ายไปแล้วก็ยากที่จะติดตามได้
เหตุผลว่าทำไมถึงยากเดี๋ยวอีกหน่อยเราจะเห็นกันครับ

อันนี้เป็นสิ่งที่ถูกพูดกันในช่วงหลังครับ
โดยเฉพาะในช่วงที่ มีประชาชนนักเรียนนักศึกษาจำนวนมากเนี่ย
ที่ออกมาแสดงความคิดเห็นหรือว่าออกมาเดินขบวนเพื่อขับไล่
หรือแสดงความคิดเห็นที่ต่อต้านรัฐบาล

ที่เราได้ยินกันในข่าวหลังนี้ครับ
คือสปายแวร์ที่จะแทรกซึมเข้าไปในอุปกรณ์ของเหยื่อ
หรือในกรณีนี้ก็คือนักเคลื่อนไหวต่างๆครับ
ล่าสุดมี บริษัทเอกชนที่ทำการตรวจสอบสปายแวร์ ชนิดนี้โดยตรง
นักเรียนนักศึกษานักกิจกรรม
โดยเฉพาะคนที่อยู่ฝั่งตรงข้ามอย่างชัดเจนกับรัฐบาลเนี่ย

อันนี้เป็นสิ่งที่ผมไม่แน่ใจ
ผมคงจะบอกไม่ได้ว่า รัฐบาลตั้งใจจะใช้สปายแวร์นี้กับประชาชนของตนเองหรือไม่
แต่มันก็เป็นที่น่าสงสัยครับว่าคนที่โดนเนี่ย
ส่วนใหญ่มีแต่คนที่อยู่ตรงข้ามท่านทั้งนั้นเลย
ผมขอฝากไว้นะฮะเผื่อผมเห็นท่านรัฐมนตรีนั่งอยู่
ผมชัยวุฒิธนามสรรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนะครับ
คือเรื่องไอ้สปายแวร์ที่เข้าไป ไปดักฟังใช่ไหม
เข้าไปสิงอยู่ในตัวเครื่องมือถือนะครับ
แล้วก็จะรู้รู้เหมือนดูหน้าจอ
การพูดการคุยการส่งข้อความทั้งหมดเนี่ย

เราเคยศึกษาอยู่นะฮะ
ว่าทางทางกระทรวงดิจิทัลไม่ได้เป็นคนทำเรื่องนี้นะครับเพราะเราไม่มีอำนาจนะครับ
เท่าที่ผมทราบเนี่ย มันจะเป็นงานด้าน ความมั่นคงหรือด้านยาเสพติดนะครับ
ท่านต้องไปจับท่านต้องไปจับคนร้ายอะนะยาเสพติดอะ
ท่านก็ต้องดักฟังว่าเขาจะส่งยาที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
แต่ผมเข้าใจว่ามีมีการใช้ลักษณะแบบนี้แต่
ที่ต้องดักฟังผู้ค้ายาเสพติดเนี่ยผมก็ได้ยินว่ามีนะครับ
แต่ก็ไม่ใช่หน่วยงานที่ผมดูนะแต่ผม
มันมีอำนาจแบบนั้นที่ทำได้แต่ว่าในใน
ในอำนาจของรัฐบาลเนี่ยตามพรบคอมพิวเตอร์นะครับ

เราไม่มีอำนาจทำเรื่องนี้นะครับ